คุณผู้ชมครับ สองสาม วันที่ผ่านมาหลายจุดทั่วประเทศไทย
มีการกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
จุดฝนตกทั้งวันทั้งคืนแน่นอนครับ
ทำกิจกรรมกลางแจ้งตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
มีหลายคำถามถามมานะครับว่าฟ้าฝนจะเป็นอย่างไร

ในค่ำคืนนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับว่า
ฝนนั้นไปตกจุดไหนบ้าง
เพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธี
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันนะครับเป็นภาพที่แสดงปัจจัย
ที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ยังคงเป็นปัจจัยตัวเดิมนะครับ
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือร่องฝนครับซึ่งตอนนี้ยังคงพาดผ่าน
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
นอกจากนี้ถ้าหากเราดูตรงกลางประเทศ
ก็จะพบว่าขณะนี้เองก็มีการก่อตัวของ
่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนนั่นเอง
หย่อมนั้นกล่าวนั้นถือว่าเป็นจุดที่มีการ
ก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆแล้วก็จุดที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างหนาตานะครับ
นั่นก็หมายความว่าบริเวณดังกล่าวนั้นก็จะมีโอกาส
เกิดฝนตกชุกกว่าบริเวณอื่น
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
โดยถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองของเรา
เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆยังคงหนาตานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยถ้าหากเราดูกราฟิกตรงนี้จะสังเกตว่า

สีฟ้าคือกลุ่มเมฆฝนที่มีการก่อตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีการกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่ตกหนักในบางพื้นที่ครับ
และคาดการณ์ว่าก็จะมีโอกาสเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ไปดูกันบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางกันก่อนครับ
เน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
เหนือตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับยังคงต้องเน้นย้ำโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันครับ
ถ้าหากตรวจสอบดูก็จะพบว่าพื้นที่สีเขียวนั้นปกคลุมเป็นวงกว้าง
ในบริเวณพื้นที่อันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ
แล้วก็ตกหนักโดยเฉพาะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
สิ่งสำคัญครับหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด
การกระจายตัวของฝนก็จะเยอะขึ้นคลื่นครับก็จะแรงขึ้นด้วย
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางทะเลใครที่จะไปเที่ยวทะเลต้องระวังหน่อยนะครับ

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

ขอให้ท่องเที่ยวเดินทางอย่างมีความสุขนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ